ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพแปลกกันหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปถ่ายรูปที่ทุ่งนา
บอกว่ามันมีมือลึกลับปรากฏขึ้นมาเพิ่มทับมือของเธอ

คุณผู้ชมเห็นมือเพิ่มเติมขึ้นมาไหมเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเธอถ่ายหลายภาพนะถ่ายหลายช็อตนะคะ
เป็นชาวบ้านบ้านท่าหลวงหมู่ที่สิบเอ็ดค่ะ
ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายนครราชศรีมาค่ะ
แล้วปรากฏภาพมือประหลาดติดมาด้วย
จากภาพจะเห็นว่าลักษณะของนิ้วมือเป็นสีเขียวคล้ายรวงข้าว
ทำให้คนที่เห็นภาพนี้วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
บอกว่าเป็นมือของแม่พระโพศพหรือเปล่า
เนื่องจากในจุดที่ถ่ายรูปเป็นจุดเดียวกับที่ชาวนา
เขาเอาเครื่องเส้นไหว้ต่างมาไหว้พระแม่โพศพ

เป็นการขอบคุณแม่พระแม่โพศพที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ผืนนาค่ะ

นำภาพที่ไปยืนถ่ายรูปตรงบริเวณดังกล่าวมาเลือกดู
เพื่อที่จะคัดภาพลบภาพที่ไม่ต้องการออกไป
มาเห็นภาพนี้แหละภาพมือเขียวนี่แหละ
และยืนยันว่าไม่ได้มีการตัดต่อภาพแต่อย่างใดค่ะ

นั่งดูรูปพอปุ๊บก็จะมานั่งขัดรูปออก
ภาพไหนมันซ้ำๆกันเองก็จะขัดออกขัดออก

พอพอมาซูมดูอ้าวทำไมมือมันเขียวเนอะวะเด็
พอมือเขียวก็เรียกเรียกพี่น้องมาดูว่าเฮ้ยมันเป็นทำไมเป็นอย่างนี้
เออเรียกคนเท้ามาดู เออมันก็เลยเป็นภาพแบบนี้ออกมา
ชาวบ้านหลายคนค่ะเชื่อว่าภาพถ่ายที่ติดมือประหลาด
คล้ายกับมือของแม่พระโพศพนั้นคาดว่าจะเป็นช่วงที่
พระแม่โพศพออกมาฟ้อนรำและรับเครื่องเส้นไหว้ที่ชาวนาเอามาวางไว้
และช่วงที่พระแม่โพศพค่ะกำลังฟ้อนรำอยู่นั้น
นางสุดากรมาถ่ายรูปบริเวณนั้นพอดิบพอดี
ก็เลยถ่ายติดมือของพระแม่โพศพไปด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะภาพดังกล่าวยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า

ก็แต่เธอยืนยันเนาะไม่ได้ตัดต่อนะคะ
แต่อาจจะเป็นภาพซ้อนหรือเงาสะท้อนอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ
ค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ